คุณภูริพัฒน์ซึ่งอยู่ที่บริเวณทางเข้าเขาได้พูดถึงคูปองเป็ด
ซึ่งมีมูลค่าสิบบาทในการไป ซื้ออาหารต่างๆเนี่ยนะคะ อ่าค่ะ
เดี๋ยวคุณภูริพัฒน์มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเราไปติดตามรายงานสดจากคุณภูริพัฒน์เลยค่ะ

คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อเบรกที่แล้วนะครับว่า

คือการแจกคูปองเป็ดในลักษณะแบบนี้ให้กับผู้ที่เข้าร่วมชุมนุมนะครับ
โดยมีมูลค่ามูลค่าใบละสิบบาทนะครับ
ซึ่งตอนนี้มีการแจกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับด้านหลังผมนี้ครับกลุ่มแก่นำของคณะรัศดรนั้น
อยู่ระหว่างการที่จะแจกคูปองเป็ดที่จะไปใช้แลก
อยู่บริเวณจุดนี้นะครับโดยแต่ละคนนั้น
จะสามารถได้ธนบัตรใบนี้คนละหนึ่งใบเท่านั้น

แบบใหม่นะฮะที่เราได้ทำมาซึ่งทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ summary ทั้งหมดว่าตั้งแต่มีการม็อบราษฎรเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างให้ราษฎรเป็นที่ระลึกแล้วก็ใช้จับจ่ายซื้อของครับผม เราเราเตรียมมาวันนี้ทั้งหมดกี่พันใบ ทั้งหมด สามพัน ใบครับผมพร้อมซองแก้วด้วยครับให้เอาไว้ใส่เนี่ยฮะ อ่าเพราะว่าบางท่านเนี่ยไปอาจจะเลอะน้ำเลอะอะไรเราก็ให้เอาไว้ใส่ซองกันได้ครับผม เพื่อคนอยากเก็บไปเป็นที่ระลึก